คุณผู้ชมคะโดนแฉแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะสำหรับออฟฟิศแม็กซิมนะคะ
หลายคนเนี่ยขุดเรื่องของเธอทั้งเรื่องของการโกงเงินบริจาค
ทั้งเรื่องของชู้สาวด้วยนะคะที่มีหนุ่มคนดังหลายคนถูกจับเข้าไปเอี่ยว
หนึ่งในนั้นค่ะหนุ่มอักษรย่อคอควายซึ่งเป็นดาราด้วย
ทำให้หลายคนนึกถึงเคนภูมิหวานใจของเอสเตอร์
พอเจอกับนักแสดงสาวก็เลยขอถามสักนิดนึงนะคะ ซึ่งเอสเธอร์เองก็บอกว่า
ตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรชีก็แฮปปี้จ้า ไม่ไม่ตกใจนะคะ เออไม่รู้เลยว่ารู้สึกยังไงอะค่ะ
อาจจะเล่าให้ฟังมากกว่าว่าแบบพี่เนี่ยมันมีอักษรนี่นะเขาโยงว่าเป็นพี่นะอะไรอย่างนี้
พี่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาถึงเจอไม่ว่าอดีตจะทำอะไรมา
หนูรู้สึกว่าคนเราอยู่กับปัจจุบันดีกว่าค่ะ ไม่ไม่กลัวค่ะอย่างที่บอกคือ
เราอาจจะเจอกันช้าไปมันก็เราอาจจะเจอกันช้าไป
ถ้าเราเจอกันเร็วกว่านี้มันก็จะดีมากๆค่ะพยายามไม่อยากเอาเรื่องอดีต
เพราะว่าเราก็มันก็เจอกันช้าไปจริงไม่ว่าไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรมาหรือว่าเราไปทำอะไรมาก่อนอย่างเงี้ย
มันมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแต่เมื่อก่อนพี่เขาก็หนูก็ไม่รู้จัก
แต่ว่าก็ได้ยินมาว่าว่าไม่เบาเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ส่วนประเด็นเรื่องภาพยนตร์ที่เล่นกับปั้นจันปรมะกระแสดรอปนั้น
เอสเตอร์ยอมรับว่าเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
และขอเป็นกำลังใจให้กับปั้นจันด้วยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนอะไรอย่างนี้ค่ะคือรู้มันค่อนข้างแบบลำบาก
พอโปรโมทอะไรไปมันค่อนข้างแบบว่าคนก็มีกระแสตีกลับอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่หนูก็เข้าใจแต่แต่หลายคนที่ไปดูหนังมา
เขารู้สึกว่าหนังน่ารักนะคะแล้วก็แบบว่าดูเพลินดูแบบไม่คิดมาก
ก็ ขอบคุณละกันสำหรับคนที่แบบว่าเปิดใจไปดู